คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะฮะ
คนนี้มาจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำนะครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบสี่ ไฟล์ชนะ แปดสิบ ไฟล์และแพ้ ห้า ไฟล์ครับ
จากบลูคอร์เนอร์จากบุรีลำพูวินส์
โปรแฟชั่นเรคอร์ด๘วินและ๕ลูซิส
พักแม่งด้วยกันและสวัสดีครับ
ปีศาจแดง วอริเออร์ มวยไทย.

เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
คนนี้นะครับชกมาแล้ว แปดสิบหก ไฟล์ชนะ หกสิบเจ็ด ไฟล์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้สิบแปดไฟล์ครับ
เสมอไหนเกียรติบุญส่ง

เสมอไหนเกียรติบุญส่ง หกสิบสาม กิโลกรัม
คู่นี้มีดีกีเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ
ทั้งคู่มีดี จึงเป็นแชมป์จากมวยรอบครับ
ทางด้านปีศาจแดงครับเป็นแชมป์ในรุ่นพิกัด หกสิบเอ็ด กิโลกรัม
ส่วนทางด้านเสมอไหนครับเป็นแชมป์ในรุ่นพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัม
แล้ววันนี้ครับชกกันในเวท หกสิบสาม กิโลกรัมครับเป็นคู่เอกนำรายการ
หรือว่าชื่อเดิมนั่นก็คือเจ้าสัวน้อยเพชรสุภาพันธ์
เป็นน้องชายของมงคลชัยเพชรสุภาพันธ์นะครับ
นายไกรวิทย์กกผักแว่นครับจากนางรองบุรีลำ
ปัจจุบันวัย ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
ล่าสุดชนะน็อกขุนศึกเล็กออกขวัญเมือง
ส่วนทางด้านมุมแดงครับนักชกรุ่นพี่วัยเก่าอีกแล้วครับ
ต้องบอกว่าเสมอไหนเนี่ยเป็นเพื่อนกับทางด้านฝนหลวงด้วย
ปัจจุบันวัยสามสิบห้าปีครับนายรุ่งโรธโปเนยครับ
จากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ฟอร์มหลังแพ้ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอ
ล่าสุดเสมอกับวุฒิชัยสจเปียกตะพงครับ
แชมป์ชนแชมป์ครับค่อนข้างที่จะน่าติดตาม
แล้วก็ทางไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเรานะครับ
เปิดให้แฟนมวยที่สนใจเข้าชมฟรี
ทางผู้จัดรายการครับได้จัดให้มีการรับบัตรเข้าชมทุกวันเสาร์
ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงตรงนะครับ
เป็นต้นไปณเวทีมวยมนตรี
สตูดิโอลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งสตูดิโอที่เก้า
มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
แล้วก็ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ทางไทยรัฐช่อง
ไทยรัฐทีวีช่องที่ สามสิบสอง นั้น
เราทำมวยไทยให้เป็นกีฬานะครับ
ให้คนดูทั่วโลกนั้นดูได้แล้วก็เข้าใจง่ายครับ

เมื่อไม่สนับสนุนเรื่องการพนันความมันจึงบังเกิด
นี่แหละครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ
ระหว่างทีมชาติไทยกับสปปลาวนะครับ
ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่องที่ สามสิบสอง นะครับ
ไหว้ครูเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ทางด้านเสมอไหนชื่อเดิมก็คือเจ้า ไอ คิว ครับ
ต้องบอกว่าในช่วงที่สดสดห้าวห้าวนี่ค่าตัวหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ แม่ครับ
มุมน้ำเงินนี่มีคุณไก่ครับวอริเออร์มวยไทย
ส่วนมุมแดงมีคุณเอลิฟอร์เนียซาวน่าครับ

แต่ก็ คนวงการมวยรู้จักในนามของคุณเอลิฟอร์เนียซาวน่านะครับ
แม้ว่าลิฟอร์เนียซาวน่าตอนนี้นี่ปิดกิจการไปแล้วนะครับ
คุณไก่นาวอริเออร์มวยไทยครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้ปีศาจแดง นี่ต้องบอกว่าเป็นเทรนเนอร์ฝีมือดี ของวงการมวยอีกคนหนึ่งแหละครับ
ค่ายที่กำลังมาแรงครับมวยมวยไทยที่พัทยาชลบุรีครับ

โอ้ยนี่ครับตบด้วยหมัดฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงของเสมอไหน
พยายามจะขยับเดินเบียดครับนี่ครับตัดลำตัวเข้าไปครับ
ศาจแดงนั้นคือลูกถึกของเขาเลยครับจังหวะยกขวาแล้วก็เสียบด้วยเข่าซ้าย
เคยเล่นงานขุนศึกเล็ก ออกขวัญเมืองนั้นถึงกับร่วงมาแล้วครับ
เตือนเล็กน้อยครับที่ทางด้านปีศาจแดง
ฮุกซ้ายแล้ววางด้วยแข้งขวาครับเติมด้วยแข้งซ้ายคืนครับ
เสมอในนั้นเปิดเกมลุกเข้าใส่แล้วครับ พยายามที่จะเบียดเข้ามา
ปีศาจแดงหรือว่า ภาษาฟุตบอลก็บอกว่าเด็กผีแหละครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างเคลียร์ขาหน้าไปก่อนครับ

มาแล้วครับหมัดขวาของปีศาจแดง
ด้วยมัดซ้ายครับกระแทกจิ้มเข้าไปครับ
วางด้วยแข้งขวาปีศาจแดงทิ้งด้วยซ้าย
ไม่เร่งไม่รีบครับปีศาจแดง
โอ้โหนี่เลยครับลูกเก่งครับ
อย่างที่เรียนท่านผู้ชมเลยครับว่านี่คือลูกเก่งของปีศาจแดงเลยครับ
ยกขวาหลอกแล้วก็แทงด้วยซ้ายครับ
เสียบมาดื้อเลยครับ
พยายามจะถีบซ้ายยัดเข้าไปครับ
เสมอไหนแกไม่สนใจเลยครับ
เดินต้อนนักชกรุ่นน้องพยายามจะแหย่ซ้าย

ผ่านไปหนึ่งยกครับคู่เอกนำรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ระหว่างศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ
เสมอไหนเกียรติบุญส่งในมุมแดง
กับปีศาจแดงวอริเออร์มวยไทยในมุมน้ำเงินครับ
นี่ครับตบซ้ายจิ้มขวาครับ
โอ้โหลักต่อยดื้อเลยครับ

ในช่วงปลายยกมีจังหวะดักเสียบซ้ายสวยๆครับ
ของทางด้านปีศาจแดง

โอ้ต้องบอกว่าลูกเรื่องความเก่ากระดูกประสบการณ์นี่
ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนักแหละครับ
เอาละครับเสมอไหนพยายามจะเบียดเข้าไป
โยกขยับพยายามจะเน้นที่ลำตัวครับ

โอ้โหลูกละไก่ของปีศาจแดงครับ
จังหวะทิ่มด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายของปีศาจแดง

ตัว วงในกรรมการแยกครับ
ไม่เดินครับไม่ถอยครับทางด้านปีศาจแดง

เสมอไหนขยับแล้วเสียบซ้ายแบบนี้ครับลูกเก่ง

กรรมการชี้ไปที่ ปีศาจแดงครับแม่แฟนมวย
โกนแซวนิดหน่อยครับไม่เดินครับ เอาละครับ

ล่างก่อนแล้ววางบนโอ้เจอซ้ายสวน
ครับเสมอไหนพยายามจะเบียดครับต้อนเข้าเชือก
ตะวันเล็กแข้งขวาเติมเข้าไปอีกที
ครับลูกลักไก่แล้ววงในขวางหน้าเสียบด้วยเขาซ้าย
โอ้โหมาแล้วครับลูกถนัดของปีศาจแดง
จังหวะเสียบซ้ายโอ้โห จังหวะแกดีเหลือเกินครับ
เมื่อไหนพยายามจะเบียดพยายามจะสร้างจังหวะกับตัวเอง
ต่อยกับปีศาจแดงนี่ต้องบอกว่า
นี่ครับพอขยับเข้าปุ๊บนี่แกซัดด้วยแข้งซ้ายเลยครับ
พยายามจะเกาะในทำอะไรไม่ได้ครับ
ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมชวนทะเลาะอยู่ครับวางด้วยแข้งขวา
คืนด้วยซ้ายเอาเลยครับแม่เอาคืนทันควันครับหมดยกที่สองครับ
เรามาติดตามกันต่อครับผ่านไปสองยกครับกับคู่เอกนำรายการศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ
นี่แหละครับที่ทางด้านปีศาจแดงค่อนข้างทำได้ดีครับ
เสมอไหนครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร จะแก้เกมอย่างไรครับ
มวยไทยนั้นมีลูกแก้ลูกกันนะครับ

ดูครับทีมงานแก้เกมมาเดินบ้างครับทางด้าน

ขยับเข้ามาโอ้ยเล่นงานบริเวณลำตัวก่อนแล้วครับเสมอไหน
มาฮุกซ้ายแล้ววางแข้งขวา
แดงขยับ พยายาม
ชิงจังหวะครับเสียบด้วยเข่าซ้ายแม่ผลักออกมาทันทีครับ
เกี่ยวได้คืนด้วยเข่าซ้ายครับ

ศาจแดงพยายามจะเสียบซ้ายแต่ดูครับจังหวะเสียบของแกนี่
เสมอในแกดึงตัวหลบแล้วครับ
ตั้งแขนไว้เสียบซ้ายเสมอไหนคืน
เสียบด้วยเขาขวาเอาครับ ยัดด้วยเขาซ้ายคืน
ดอนดี้ครับเสียบซ้ายเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยเขาซ้ายเหมือนกัน
เสมอไหนไม่ยอมเหมือนกันครับพยายามจะไล่แขนสู้
เริ่มเปิดแล้วครับ เอาละครับจังหวะขวางแล้วเสียบซ้ายของปีศาจแดง

เสียบซ้ายของแก ตอนไหนพยายามจะตบด้วยฮุกขวาโอ้แล้วเจอเสียบซ้ายอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ โอ้ นี่ครับเป็นมวยที่โอ้และแตกด้วยครับ โอ้ โอ้จุกครับ
แกเสียบแรงจริงๆครับ ฟันทางด้านปีศาจแดงแตกครับ
โอ้ยจุกจริงๆครับ แม่แต่ตัวเองพลาดไปเจอเข่าเสียบยัดกลางอกครับ โอ้โห
นี่ครับแตกด้วยครับบริเวณปลายคิ้วทางด้านซ้ายครับ
จุกจริงครับ โดนสะสมด้วยครับ
นี่ครับขยับเข้ามา พยายามจะขวางแล้วถอยมาจังหวะถอยแล้วเสียบของแกนี่ต้องบอกว่า
เสียบได้แรงเสียบได้ดุดันเลยครับ
นี่ครับเสียบเข่าซ้ายครับ เสียบด้วยเข่าซ้ายอีกทีครับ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
แบบนี้ครับดูแกแทงครับโอ้เป็นมวยที่แทงเจ็บครับ
ปิดฉากเลยครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สามส่งขึ้นไปบนเวทีครับ
Prize ปุ๋ยโฟร์แมน มุมแดงนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter ห้าพัน บาท
เอาละครับสำหรับตอนนี้พักสักครู่นะฮะ
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับรายการไทยรัฐ